ดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะเพจ เฟซบุ๊คปรานบุรีเขาโพสต์ภาพผู้ชายคนหนึ่งกะประจานเลย
แล้วก็กะจะไล่เร่งไล่หาตัวด้วยนะคะ
เขาบอกว่าผู้ชายคนนี้ไปข่มขืนเด็กอายุอันนี้คือเราฆ่าตา
คาดแค่นี้ คาดทำไม อันนี้เป็นภาพที่เราเอามาจาก เฟซบุ๊ก เลยนั่นแหละ
นะคะเขาบอกว่าตามหาตัวผู้ชายคนนี้นายนรงลาบุตรหรือนายทรง
อายุประมาณห้าสิบปีเป็นคนขับรถตู้รับจ้างอยู่ในพื้นที่อำเภอปรานบุรี
จังหวัดประจวบคีรีขัน อันนี้ตั้งใจคาดแหละ ให้เห็น นะคะ
ก็คือเขาอยากจะล่าตัวให้ได้จริงเพราะว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยไปก่อเหตุ
ข่มขืนกระทำชำราวเด็กหญิงวัยสิบสามปีที่เป็นโรคหัวใจ นอนหลับอยู่ที่บ้าน
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านในพื้นที่หมู่หกอำเภอปรานบุรีนะคะ
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปเลยพอเห็นโพสต์นี้
ไปที่ชุมชนที่เกิดเหตุก็ไปเจอกับญาติของน้องวัยสิบสามปี
ตกเป็นเหยื่อนายนรงนี่แหละเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
วันเกิดเหตุเนี่ยมันเป็นช่วงรอยต่อระหว่างวันเสาร์กับวันอาทิตย์
คือช่วงเที่ยงคืนก็ดึกแล้วล่ะนายนรงเนี่ยนะ
มาที่บ้านหลังนี้แล้วอ้อมไปหลังบ้าน
เคาะหน้าต่างห้องของนายเอ็มนายเอ็มเป็นน้าของเด็กหญิงวัยสิบสามขวบ
แต่ว่านายเอ็มเนี่ยพิการเดินไม่ได้ นายนรงบอกขอเข้าไปนั่งคุยด้วยหน่อย
ตอนเที่ยงคืนอะค่ะนายเอ็มก็ไม่ได้เอกใจอะไรก็ถัดตัว
เพราะเขาเดินไม่ได้ใช่ไหมก็ถัดตัวไปเปิดหน้าต่าง
ให้นายนรงปีนเข้ามาพอเข้ามาก็นั่งคุยกับนายเอ็มอยู่ประมาณสักห้านาที
แล้วก็บอกว่าขอตัวกลับบ้านก่อนดีกว่าดึกแล้ว
แล้วนายนรงก็เดินเปิดประตูห้องนอนนายเอ็มออกไป นายเอ็มก็ตะโกนถามบอก
เข้ามาทางหน้าต่างทำไมไม่กลับทางเดิมอะ นายนรงก็บอกเออขอเข้าน้ำแป๊บนึง ค่ะ
แป๊บนึงนี่มันนานมันนานผิดปกติค่ะมันหายไปนานเหลือเกิน
เอ็มก็เลยค่อยถัดตัวออกมาจากห้องนอนดูว่านายนรงหายไปไหน
แต่ว่ามันมืดมากตอนนั้นมันดึกแล้วด้วยมองอะไรไม่เห็น
ก็เลยตะโกนบอกให้หลานสาวอะค่ะเปิดไฟหน่อย ปรากฏว่าพอเปิดไฟพลึบขึ้นมา
เห็นนายนรงไปอยู่ใต้เก้าอี้ข้างที่นอนของหลานสาวแล้วก็เอาผ้าห่มคลุมตัวเอาไว้เพื่อซ่อนตัว
นี่เนี่ย ปรากฏว่า เขาก็เลยตะโกนถามว่า ทำอะไรอยู่ตรงนั้น
หลบอยู่ตรงนั้นทำไมนายเอ็มก็มีเอ่อนายนรงก็มีท่าทีลุกลี้ลุกลน
แล้วก็ตอบว่าไม่มีไม่มีอะไรไม่ได้ทำอะไรเลย
แล้วก็เดินออกไปทางประตูหน้าบ้านแล้วก็รีบกลับบ้านไปเลย
นายเอ็มรู้สึกเลยว่ามันมันดูแล้วมันผิดปกติค่ะโทรหาญาติญาติเลย
โทรหาญาติหาพ่อแม่ของน้องวัยสิบสามปีคนนี้จนทุกคนมาที่บ้าน
แล้วไปตามนายนรงมาที่บ้านอีกรอบหนึ่งด้วยนะมาสอบถาม
คราวนี้แหละนายนรงถึงขั้นประนมมือก้มกราบเลยค่ะ
กราบเท้านายเอ็มและน้องสาวแล้วบอกว่าขอโทษที่ข่มขืนน้อง
อย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครนะโดยเฉพาะแม่วัยเก้าสิบปี
ไม่อยากให้แม่รับรู้เรื่องนี้เดี๋ยวแม่จะช็อกแล้วก็อาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้
บอกให้ผมบอกหลานว่าอย่าบอกให้ บอกว่าไม่ได้ทำอะไรอยู่เนี่ยนะ
มันไม่ใช่ ก็นานไหมมันก็ ไม่น่าจะนานเท่าไหร่ สิบนาทีได้ไหมครับ
ไม่น่าจะถึงห้านาทีถึงไหมครับประมาณใกล้เคียงนะ
ผมว่ามันก็ติดเลยผมก็เอาตามไปนะ
แต่ผมก็ลุกช้านะผมยังว่าก็ลุกไปครับ
เราเป็นพ่อนะเราก็โมโหเหมือนกันนะ เราก็แค้นถามว่าเออทำแบบนี้
ถ้าลองเราไปทำกับลูกหลานเขาบ้างเนอะเขาก็คงโมโหแบบที่ไม่เหมือนเหมือนเราเลย
ถ้าจะด่าก็ให้ด่าคนทำคนชื่อลง ไม่ต้องไปพาดพิงด่าถึง
พี่น้องลูกเขาคือพวกนั้นเขาไม่ได้รับรู้
คือวันที่เรียกมาคุยอะพ่อแม่ครอบครัวยาดก็ไม่มีใครยอมนะคะ
อยู่กันห้าคนแต่ว่าสู้แรงนายนรงไม่ไหวนายนรงก็เลยหนีไปได้ค่ะ
ครอบครัวก็อยากที่จะให้มามอบตัวเพราะว่ารับไม่ได้กับพฤติกรรม
ไม่ใช่แค่ฝั่งของครอบครัวน้องที่ตกเป็นเหยื่อนะคะฝั่งครอบครัวนายนรงเองอะ
คือเป็นลูกชายของภรรยาคนเก่านายนรงชื่อนายเปรมค่ะเขาบอกว่ารับไม่ได้
ไม่อยากเรียกคนชื่อนรงว่าเป็นพ่ออีกต่อไปแล้วอยากให้ตำรวจหาตัวนายนรงมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว
กล้าทำก็ต้องกล้ารับล่ะใช่ป่ะล่ะ เรามันอยู่ที่ใจ
กล้าทำก็ต้องกล้ารับ คือในส่วนตัวถึงไม่ใช่เรื่องเกิดเรื่องนี้ผมก็ไม่รับอยู่แล้ว
ใช่ไหมในเรื่องส่วนตัวของผมเลยโดยตรงเลยนะผมก็ไม่รับเขาเป็นพ่ออยู่แล้ว
แล้วยิ่งมาเกิดเรื่องแบบนี้ด้วยผมบอกได้เลยว่า ประหาร
ตอนนี้ตำรวจสภปรานบุรีก็พยายามล่าหาตัวนายนรงจากเส้นทางที่เขาหลบหนีโดยกล้องวงจรปิดอยู่ก็พยายามตามตัวอยู่นะคะ
ตรวจสอบประวัติดูเนี่ยก็ปรากฏว่านายนรงเคยประกอบอาชีพขับรถตู้รับจ้างแล้วก็เคยถูกดำเนินคดีในข้อหาเสพยาเสพติดขณะขับรถด้วย
โอ้โหแล้วก็ไม่รู้ยังขับรถตู้รับจ้างอยู่หรือเปล่าถ้ายังขับ อยู่จะน่ากลัวมากเลยนะ คะ อืมใช่ ค่ะ